คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้ปลุกใจนักสู้กันหน่อยค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นแล้วก็ต้องดิ้นกันต่อไปพูดถูกป่ะ

สำหรับลูกทุ่งสาวคนนี้ค่ะพี่เกดอำพรแหวนเพชรนั่นเองค่ะ
เป็นนักร้องชื่อดังเมื่อก่อนเพลงเขาดังเยอะแยะเลยนะ
เธอก็เลยยึดคติคำนี้แหละงานร้องเพลงไม่มีใช่ไหมไม่เป็นไร
ชีวิตต้องไปต่อค่ะเดินหน้าเป็นแม่ค้าออนไลน์
หารายได้เลี้ยงครอบครัวในช่วงที่ต้องพักงานเพราะโควิดค่ะ
ลูกทุ่งสาวบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่สามารถออกไปโชว์งานร้องเพลงได้
เอายังไงดีค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่ที่ป่วยหลายโรครุมร้าวอีก
รวมไปถึงการป่วยโรคงูสวัสดิ์ที่ทำให้อาการป่วยต่างแย่ลง
รวมไปถึงก่อนหน้านี้เราอ่านข่าวเข้าไปแล้ว

ตอนที่พี่เขาเก็บของเก่าขายนะ
ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกอะไรต่าง
สิ่งของที่ไม่ใช้แล้วยังทำอยู่นะ
เพราะว่ามันได้ตังค์ไงแล้วก็สุจริตด้วยนะฮะ
ล่าสุดขอเข้าสู่โลกแม่ค้าออนไลน์แบบเต็มตัว

ขายคุกกี้ธัญพืชน่าทานมากคุณผู้ชม

รวมไปถึงสินค้าน้องใหม่ล่าสุด

แล้วตอนนี้การขายสินค้าออนไลน์ของพี่เขา
เป็นรายได้หลักในการหาเลี้ยงครอบครัวเลย
ซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้มากไม่ได้มายเหมือนตอนร้องเพลง
แต่ดีกว่านอนรอโชคชะตาไปวันค่ะ
เป็นรายได้ไม่มากแต่ว่ามันก็พอที่จะให้เรา
มีรายได้ในแต่ละวันแต่ละเดือนนะคะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ไม่อยากนั่งอยู่เฉยค่ะ
อยากจะทำอะไรที่มันมีประโยชน์
แล้วก็มีรายได้เข้ามาให้ครอบครัวด้วยค่ะ

บางครั้งมันก็นึกเหมือนกันนะว่า
ทำไมเราต้องมาเจอแบบโอ้โหสภาวะแบบว่า
ทั้งตอนนี้เริ่มจะน้ำท่วมด้วยเนอะแล้วก็ทั้งโควิดด้วยนะคะ
แต่ว่าเรามองกลับไปอีกทีว่า
หลายคนที่เขาเจอ แล้วก็แย่กว่าเราเนี่ย
ก็ยังมีอีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสู้
อยากให้กำลังใจคนที่กำลังท้อนะวันนี้ด้วยค่ะ
แค่เสียงพูดยังเพราะเลยคุณผู้ชมนะ

แต่ถ้าใครที่สนใจสินค้าต่างของพี่อำพรแหวนเพชรนะ

รวมไปถึงงานเพลงล่าสุดของคุณพี่เขา
ชื่อเพลงว่าขอบคุณความจนค่ะ

ก็ไปกดฟังได้ระหว่างที่รอหน้าห้านเปิดงานนะคุณผู้ชมนะ
เป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตแบบพี่อำพรด้วยค่ะ
เพลงดีเนาะให้กำลังใจด้วยนะ